กันบ้างดีกว่าป้ายที่บอกสื่อความหมายต่างเนี่ย
เห็นแล้วมันก็สะดุดตาสะดุดใจกับบางป้ายนะ
อย่างเช่นป้ายนี้กับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ครับ

ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ กินสิรออะไรเดี๋ยวจะกินให้เต็มเหนียวเลย ค่ะ
พอหันไปเจอกับป้ายร้านเท่านั้นแหละครับ
อุ้ยยา ตีปากตัวเองก่อน

เอ้าเขาเขียนเอาไว้เผื่อคุณผู้ชมมองไม่ชัด

ป้ายนี้เขียนเอาไว้ว่าตักแต่พอดีไม่อิ่มเติมได้ก็ดีนะ
แต่กินไม่หมดขออนุญาตขออนุญาตลากไปตบหลังร้าน

คุณ ไม่ดราม่านะจ๊ะเขาไม่ได้ทำจริงๆจ้ะ

เอาแค่เป็นป้ายเตือนเอาไว้จ้ะ จะได้ทานแต่พอดีนะจ๊ะ มุกขับ

อย่างผมนิสัยไม่ดี
ตักเต็มเหนียว กะ คุณไม่ ตักเต็มเหนียวคุณเอาปิ่นโตเอาอะไรไปใส่ด้วย

ยังมียังมีอีกหนึ่งป้ายนะให้ดูกันหน่อย
เขาบอกว่าป้ายนี้อย่างหล่อนเลยล่ะครับ

เผากินคนรุ่นสุดท้ายงั้น

ยังไงอะป้ายนี่คืออะไรอะ
เอาเดี๋ยวดูดิติดเอาไว้อย่างเงี้ย

ถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็

เพราะเราเห็นอีกป้ายหนึ่งที่ส่วนบุคคลเห็นไหม
อารมณ์ประมาณว่าตักเตือนเอาไว้

น่าจะกันขโมยกันโจร ที่ส่วนบุคคลอย่าบุกรุก ตกใจหมดเลย
เห่ากินคน อันนี้มีเรื่องขำๆมาเล่าให้ฟังอย่าไปดราม่านะ บางคนบอกผมบอกว่าโอ๊ยแค่เผากินคนปะโถธรรมดา

เคยเห็นพระกินเนรมาแล้ว

มากแล้วพระกินยังไง
ก็เน้นป๊อกแปดพระป๊อกเก้า

อันนี้เราเป็นมุกขำนะคุณผู้ชมนะ

ขำมาเล่าสู่กันฟังฮะตลกเขาก็เล่นกัน อืมคนอื่นเขาเล่นไม่เป็น
หรอกแต่คุณเล่นกันนานแล้ว

สนุกสนานเฮฮากระตุ้นเตือนถูกไหมคะ